บอกเลยว่านาทีนี้พิธีกรที่ฮอตที่สุดตลกที่สุดและปากน่ารักที่สุดค่ะ
ขอต้อนรับคุณออส คุณพลอยแล้วก็คุณพิษค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เขาที่เขาบอกว่าปาก
แมวปากแมวปากแมวเขาไม่กล้าด่าเราหรอกบ้าออกทีวี
ตอนแรกคนเดียวก็เหงาใช่ไหม

อ่าค่ะทำงานกับคนรู้ใจอย่างนี้เออเขินไหมคะ
เป็นเพื่อนนะคะเหมือนเป็นเพื่อนมากกว่ามันเลยไม่มีการเขิน
มันพลอยค่อนข้างเป็นคนสนุกสนานพูดได้ทุกอย่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่ามันสนุกอะค่ะมันทำงานกับเพื่อนนะคะ

เราตอบปลอมมากเลยเราตอบเป็นดารามากเลย
ทำงานกับเพื่อนมันก็สนุกไงมันเป็นเพื่อนกันมันเป็นนิสัยเป็นเพื่อนกันไปแล้ว แปลกแต่จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าเธอทำ ถึงท่อนตัวเองร้องดังๆนะ มาละ

ตรง ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ โอ้โห หล่อ
ใจข้างในก็ยอมแพ้
แม้เธอไม่เคยบอก
ว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง
เป็นครั้งแรกที่มัน
เออคืออะไร เกินอะ ถ้าเพลงเพราะ เพลงเพราะ เกิน
แต่ว่ารายการคุณมีความชมก็มีความ
มีดราม่ามาเหมือนกันนะคะ
คุณมองตรงนี้ยังไงบ้าง นะใช้ไม่ได้เลยนะ

แต่การที่เขาทำแบบนั้นก็ไม่ถูก
คนสามารถพิมพ์อะไรได้ง่าย

แต่ก็บางครั้งมันก็อาจจะรุนแรงมากขึ้นไปเรื่อย

ทำเพื่ออยากจะให้มันสนุกเฉยแต่ภาพออกมาคนมันคิดเยอะไปกว่ารายการ
นานาจิตตังค์มันแล้วแต่คนคิดเนาะ
จริงการทำแบบนั้นก็ไม่ถูกอะค่ะเราก็ได้ด่ากันไปในคลิปแล้วเหมือนกัน
แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนมอง
ดูสิเป็นเนี่ยอยู่อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยปวด
แล้วเรื่องพูดจาของคุณล่ะแซวโอ้โหแต่ละคนเนี่ย
เราก็ต้องยอมรับว่าพอเวลามันออกไปเนี่ย
แล้วมันกระแสตอบรับดีมันก็จะมีทั้งบวกและลบมา
แต่ว่าอย่าด่าผมเลยครับผมเป็นคนแบบนี้จริง
ไม่แต่ผมบอกอย่าง คือ ผมเป็นคนบอกอย่างหนึ่งว่าเขาเนี่ยเป็นคนเดียวที่พูดหยา หรือผมแบบเนื้อแท้ เป็นคนชี้
พูดตลกอะไรก็ดูดูไม่ค่อยหยาบ ดูน่ารักอะ เพราะว่ามันอาจจะออกมาด้วยจิตใจด้วยครับของเขาเองอะไรเงี้ย เป็นนิสัย inner มันเป็น inner คือเนื้อแท้ของมันเออ
คืออย่าด่าผมเลยคือด่าได้ไม่ผม
ไม่ว่าผมผมไม่คือผมยอมรับแล้วก็รับคำติทุกคำเสมอ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพูดจาหยาบคายขับรถ
บางทีแบบมีปล่อยมือหรือแบบอะไรอย่างนี้
คือเราจะพยายาม ทำให้มันดีขึ้น
คือเวลาผมอยู่กับเพื่อนอะแล้วผมมันก็เป็นอย่างเงี้ย
แล้วก็คืออยากจะให้ทุกคนดูเป็นรายการทางเลือกมากกว่าว่า
เฮ้ยรายการเราเป็นแบบนี้ อย่าคิดอะไรมากครับ
เครียดหรือว่าเสียใจกำลังนอย
เปิดดูหัวเราะไปกับมันแล้วก็แค่นั้นเองครับ
เอาล่ะให้ทิ้งท้ายฝากถึงรายการนี้คุณผู้ชมหน่อยค่ะ ก็ ก็ฝากรายการ
ก็ติดตามกันได้ครับปีหน้าปีนี้แหละ
ก็ยังมีคอนเทนต์อีกมากมายหลายอย่างที่เราเตรียมกันไว้เยอะมาก
รวมทั้งแฟนมิตติ้งแล้วก็หลายอย่างที่จะเกิดขึ้นในปีนี้
ก็ยังไงติดต่อกันติดตามกันต่อไปแล้วกันเพราะว่าเราเตรียมกันเยอะจริง
ก็เดี๋ยวจะอย่างที่พีชบอกพีชก็พูดค่อนข้างไปหมดแล้วค่ะ
มันจะไม่ได้มีแค่เราสามคนอาจจะมีแขกรับเชิญ
คือเราเห็นเพจตั้งแต่วันหนึ่งมันเป็นหลักหมื่น
ขึ้นมาห้าแสนแบบก็ต้องดีใจกับพลอยด้วยเพราะว่าคือ

ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และ

ทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลยแล้ว คุณจะไม่พลาดชมรายการ ดีๆ อีกต่อ ไป แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป